ทะลุแก๊สเนี่ยเขาทุกคนเขาเป็นแก่นำของตัวเอง
ตั้งเพจต้นเพจเขาบอกว่ายุติการชุมนุม
แล้วมาเจอกันใหม่สิบแปดกันยายนปรากฏว่า
ทางผู้ชุมนุมเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อพี่อยากจะงดเหรอ
พี่งดไปคนเดียวแล้วกันพวกผมมาตามนัดจัดที่เก่าเวลาเดิมฮะ
ก็คือที่ดินแดงเมื่อคืนคุณผ่านไหมเมื่อคืนนี้
ผ่านค่ะ ยังยังมีปึ้มบั้มปึ้มบั้ม
คือมีลักษณะเป็นโครงเหล็กโครงสร้างหลังคาเหล็กอะค่ะ
วางขวางถนนแล้วก็อิดหินปูนเต็มเลยอะ
แต่แต่รถยังผ่านได้บางบางมุมไหมปิดไปเลยเหรอ

ตรงนี้คือแถวกรมดุริยางทหารบก

กระทั่งลากไปถึงค่ำจนดึกแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่หลังจากมีการยิงพลุไฟปาระเบิดขวดประทัด

ส่วนเมื่อคืนเออเผาแหลกมาก
เมื่อคืนเผาแหลกขนาดไหนภาพมีไหม

เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครรถติดอยู่ข้างในนะฮะ
ก็อุโมงจะไม่มีพัดลมให้ท่านแล้ว
นี่คือความเคลื่อนไหวของเมื่อคืนที่ผ่านมา
แต่ก่อนหน้านั้นวันก่อนมีคลิปที่สถานหัวใจเกิดขึ้น
คือรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจพุ่งชนบึ้ม พุ่งชนมวลชนคนหนึ่ง
ซึ่งเข้าใจว่ายังเป็นเด็กและเยาวชนอยู่ด้วยซ้ำชนแบบปลิวเลย
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ทำร้ายหัวใจคนที่เป็นผู้ชุมนุม
และทำลายหัวใจของคนที่เห็นข่าวนี้มากเหลือเกินมีภาพไหม
นี่นี่ตุ้ม เต็มเต็มฮะและหนีเลยชนแล้วหายไปเลยฮะ
คลิปดังกล่าวนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตา
อธิบายแบบนี้ รถคันดังกล่าวเป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจสนพระพราชัย
ได้รับคำสั่งให้กลับที่ตั้งคือจะจบภารกิจแล้วกลับที่ตั้ง
แต่ปรากฏว่าเจอล้อมรถอะไรอธิบายก่อนอันนี้ภาพนี้มันคือตอนชน
แต่ทางตำรวจก็พยายามจะอธิบายว่าก่อนหน้านั้นมันมีมวลชน หกเจ็ด คน
พยายามจะมาลุมรถคันนี้ก็ขี่ประกบบ้างตามทุบตามอะไรต่างบ้าง
รถคันนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เขาไม่มีปืนนะเอาทำไมอะ
ก็ควบคุมฝุงชนเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้อาวุธปืนอาวุธหนักกันแล้ว
ถ้าหน่วยที่มีปืนมีกระสุนยาก็อีกหน่วยหนึ่งหน่วยที่มีปืนจริงๆไม่มีเลย
ดังนั้นเมื่อเขาไม่มีอาวุธยุทธโปรกรณ์ในการที่จะรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุม
เขาก็ต้องหนีเขาก็ต้องเพ่นไปฮะและที่สำคัญยางแตกด้วยตอนนั้น
หากอยู่ตรงนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ว่าอาจจะเกิดการปะทะกับมวลชนได้สุดท้ายเลยชน
แต่เห็นว่าชนตำรวจบอกนะเห็นว่าชนแล้วคนไม่เป็นอะไร
แจ้งผู้บังคับบัญชาเรียบร้อยแล้วและที่สำคัญชนแล้ว
เดี๋ยวจะไปแจ้งความจับไอ้คนโดนชนด้วยนะ
แจ้งความจับคนโดนชนด้วยนะฮะเพราะว่าเหมือนกับเป็นข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และทำลายทรัพย์สินของส่วนราชการด้วย
นี่ความเคลื่อนไหวส่วนหนึ่งฮะส่วนย่าย่าของน้องคนที่โดนชน
ย่าพัฒนีบอกว่าน้องโดนชนอันนี้เรื่องจริงและหนักขนาดไหน
แขนหักคางแหกแขนหักสองข้างคางแหกคางแตกเลยนะครับ
เบื้องต้นคุณย่าบอกย่าไม่เอาโทษโกรธเคืองใคร
อ้าวย่านี่หลานย่าไม่เหรอใช่แต่ดูข่าวแล้วก็รู้แหละว่าหลานเนี่ยไปชุมนุม
กลัวว่าเดี๋ยวคดีมันจะไม่จบฮะเพราะหลานไปชุมนุมก็เข้าใจว่าจะมีความผิดติดตัวอยู่แล้ว
ดังนั้นหากหลานโดนชนและจะไปเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เดี๋ยวกลัวว่าคดีมันจะยิ่งใหญ่โตแล้วมันจะไม่จบสิ้นนะฮะ
นี่คือความเคลื่อนไหวนี่คือทัศนะของคุณย่า
ต้องเข้าใจคุณย่าว่าคุณย่าเนี่ยไม่อยากมีเรื่องกับทางราชการ
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองบนท้องถนนนะคะ